ดราม่าอีกหนึ่งเรื่องคราวนี้ขยับไปที่สายการบิน
อันนี้เหตุการณ์จริงแต่ว่าชาวเน็ตก็วิพักษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์ปกติเราเดินทางเราก็จะรู้กันประมาณหนึ่งว่าถ้าโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่อง
อาจจะต้องใช้กระเป๋าที่แข็งแรงหน่อยระมัดระวังหน่อยอันที่มันแบบไม่เปื้อนง่ายค่ะ
ดิฉันให้เขาติดไอ้นี่ให้ตลอดเลยระวังแตกอะค่ะ
แล้วบางทีเขาก็จะมีแรปกระเป๋าไงเพื่อป้องกัน คือยอม
คือหลายคนยอมเสียเงินเพื่อที่จะแบบแรปดีกว่า
ใช่ ก็เข้าใจมุมการทำงาน เพราะว่าก็เขาก็พูดพูดกันประมาณหนึ่งว่า
พนักงานที่ทำการขนกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารเนี่ย
อาจจะใช้เวลาใช่ แต่เนี่ยเป็นคลิปที่ มันหนักนะมันหนัก ใช่ค่ะ
ทางผู้โดยสารก็แอบถ่ายไว้ได้ แล้วก็มาแชร์ต่อในโลกออนไลน์นะคะ
เขาบอกว่าโยนแรงไปไหมหรือยังไงดีนะคะ
ก็แอบถ่ายไว้ล่ะค่ะสำหรับการที่พนักงานกำลังโยนกระเป๋านี้นะคะ
เข้าไปในท้องเครื่องนะคะซึ่งผู้โดยสารก็แอบถ่ายได้จากบนเครื่อง
ก็คลิปนี้มาจาก เฟซบุ๊ก ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ก็นำมาแชร์ต่อค่ะก็เลยมียอดผู้เข้าชมตอนนี้เนี่ย
สามแสน ครั้งแล้ว ระบุข้อความว่าซื้อกระเป๋าแพงต้องกันกระแทกได้ด้วยนะคะ
ส่วนชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปนี้ ก็พากันแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องปกติของทุกสายการบิน
ที่มองเอ่อที่เห็นพนักงานจะโยนกระเป๋าเดินทาง เนื่องจากต้องทำงานแข่งกันกับเวลา
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าอยากให้สายการบินใส่ใจลูกค้ามากกว่านี้
บางส่วนก็บอกว่าเพิ่มจำนวนพนักงานในการขนย้ายกระเป๋าดีไหม
จะได้ไม่ต้องออกแรงกันขนาดนี้นะคะ
คือจริงส่วนใหญ่กระเป๋าที่แพงมักจะแข็งแรงอยู่แล้วด้วยนะคะ

แต่เคยมีรุ่นพี่เล่าให้ฟังเหมือนกันเป็นนักดนตรี
จะโหลดแล้วก็มันเสี่ยงที่จะเสียหายแล้วก็ต้องแจ้งจากทางพนักงานที่ภาคพื้น
ดินแจ้งทางกราวเขาก่อนว่า ต้องระวังอันนี้นะ ใช่
เหมือนยากูซ่าเลยตรงนี้เป็นแผลตรงนี้เปิดเปลืองดิฉันมันแบบ เอ๊ะนี่ติดแฟรจายไว้แล้วนี่นะ
คือมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตอนนั้นเสียใจมากที่ทำไมไม่แรป
คือไม่ได้คาดคิดว่ามันจะรุนแรงขนาดเหมือนเอาไปลากกับพื้นเลยค่ะ
มันก็มีอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีนะคุณผู้ชม
ป้องกันของตัวเองดีกว่า ใช่ ส่วนหนึ่งนะดิฉันนะทำใจ
แน่นอนมีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้น
ทำใจไว้ก่อนเลยถ้าเกิดไปแรปเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินแรปเพิ่มเติม

มันก็จะเป็นภาระกับคนที่จะเดินทางด้วย
จริงแล้วเวลากระเป๋าโหลดลงใต้เครื่อง
ถ้าน้ำหนักเกิน เขาก็จะให้ไปโหลดอีกอีกส่วนหนึ่งอืม

อุปกรณ์ที่มันใหญ่เกินหนักเกิน

แต่น้ำหนักที่มันเกินกว่าที่คนจะแบกได้
เช่นพวก ถุง กอล์ฟหรือว่าอุปกรณ์อะไรอย่างที่เราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ไปอีกช่อง ทางหนึ่งใช่
เขาก็เซฟพนักงานในการขนกระเป๋าของเขาด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็มองสองมุมเราก็ต้องเห็นใจพนักงานด้วยกับ

แต่ว่าความหนักของกระเป๋าแล้วเดินทางเที่ยวหนึ่งกี่ร้อยคน
หลังหักได้นะคะ ยก แต่ก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครึ่งครึ่งอย่าโยนแรงใช่ค่ะ ใช่ชาวเน็ต
ถูกชาวเน็ตส่วนมากก็เห็นใจนะคะ แต่ว่าในฐานะเราเองก็
ป้องกันไว้เองด้วยว่าเอ้ยอะไรที่มัน safe safe เครื่องหิ้วเครื่องอะไรที่เราทำได้นะ
เพื่อความสบายใจของเราอะไรที่เราทำได้พึ่งตัวเองก่อนดีกว่า